พาไปกินกันให้อิ่มน้ำสำราญกับช่วงตลอดกิน
หลายคนถามมาถึงร้านอาหารที่มีเมนูแซ่บ

ผมขอเอาใจสาวแล้วกันกับเมนูแซ่บร้านนี้นะครับ
เรียกได้เลยว่านัวถึงใจ

อยากลองไหมอะ งั้นไปลองนัวกันในช่วงของ อยากลอง
ก็ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไร

มาร้องเพลงทำไมล่ะเนี่ยคุณผู้ชมสงสัยเป็นแน่แท้
ที่ผมจะร้องเพลงแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าร้านนี้ที่ผมจะพาไป
เขามีชื่อว่าร้านมาลองนัว
ตลอดกินฟังชื่อร้านแล้วอดใจไม่ไหวอยากไปลองนัว

ร้านนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมตามมาเลยครับ
คิดว่าผมลืมล็อกรถอะดิ
ผมจะบอกว่าอีกหนึ่งข้อดีของรถคู่ใจของผม
ระบบล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อเดินออกห่างจากตัวรถ

อันนี้บอกเลยนะครับว่าเหมาะมากกับคนที่ชอบลืมล็อกรถบ่อยครับ
คุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงแล้วกับร้านมาลองนัว
เขาว่ากันว่าร้านนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างดีสำหรับคนอายุทยา
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาว่ากันว่ายืนหนึ่งเรื่องน้ำยำ

แล้วที่สำคัญนี่เห็นไหมจานหนึ่งราคา ยี่สิบเก้า บาทเอง
ถูกมากแล้วที่เด็ดสรติแม่ค้าเขาบอกว่าสวยน่ารักมาก
อะไรจะขนาดนั้นจริงหรือเปล่าไม่รู้
แต่ที่รู้พูดไปพูดมาน้ำลายไหล
อยากจะเข้าไปลองชิมดู อยากไปดูแม่ค้าด้วยตามผมมาเลยครับ
เอาล่ะ เดินมาถึง แล้วโอ้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

คงจะเป็นแม่ค้าสาวสวยที่เราพูดถึงเป็นแน่แท้
ที่เขาว่ากันว่าแซ่บที่สุด
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เห็นบอกว่าของเราเนี่ยนะไม่ได้ยืนหนึ่งเรื่องความสวยอย่างเดียว
เรื่องของรสชาติยังไงนะยืนหนึ่งเรื่องยำ

แหมเห็นแบบนี้แล้วผมละอดใจไม่ไหว
น้ำลายไหลไปถึงตาตุ่มแล้วครับ

งั้นเดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะเดี๋ยวไปรอที่

โอ้โหอาหารวางเรียงรายเต็มไปหมดเลยนะครับนี่
ดูแล้วหน้าตาแซ่บโดยเฉพาะที่แซ่บที่สุด

อย่างนี้อย่างนี้นั่งคุยกันตรงนี้
เดี๋ยวอยากจะทราบถึงที่มาที่ไปของร้านก่อนแล้วกัน

ความตั้งใจในการเปิดร้านของเราคืออะไรฮะ
เป็นคนที่ชอบอาหารแบบประเภทนี้มาก
ก็เลยอยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเอง
ก็เลยลองทำให้ที่บ้านดู
ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งปีค่ะ

ใช่ค่ะกว่าจะได้สูตรที่ลงตัว

ก็คือตัวน้ำปลาร้านั่นแหละครับ

แต่เอ๊ะไหนเราก็ลงทุนลงแรงไปเยอะ

ผมถามจริงแต่ละจานมันได้กำไรหรือเปล่าเนี่ยยี่สิบเก้าบาทเนี่ย
มันก็ได้นะคะแต่มันได้น้อยเรา

เคยเปิดขายแบบในราคาแบบปกติ
ราคาร้อยสองร้อยอย่างนี้ค่ะก็คือมันยังมันไม่ค่อย work เท่าไหร่กับ
สำหรับคนในพื้นที่เราก็ลองเปิดราคายี่สิบเก้าดู
ค่ะมันสามารถกินได้หลากหลาย
คุณแต้วครับ คุยกันมาก็เยอะ นั่งดูอาหารเนี่ยเพลิดเพลินเจริญใจ ค่ะ
แล้วเราจะไม่กินได้ยังไงแบบนี้เราต้องชิมแล้วล่ะ
รสชาติเป็นอย่างไรนะครับแซ่บสมคำร่ำลือหรือไม่
คุณแต้วครับ อยากจะแนะนำจานไหนก่อนดีเอ่ย
กุ้งแก้ว สูตรเด็ดใครมาก็ต้องสั่งค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วยเล่าสักนิดได้ไหมว่าทำไมถึงสูตรเด็ดกว่าที่อื่นๆเขาครับ
เราใช้น้ำปลา แท้ ค่ะน้ำปลาที่แบบว่าไม่ใช่น้ำปลาตามรถที่มาขายอย่างนี้ค่ะ

กุ้งเขานะมันเด้งมันหนุบกรุบกรอบ โอ้โหแล้วเข้ากันดีกับ
นี่เลยน้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาแซ่บอร่อยแต่ว่าไม่เผ็ดมากจนเกินไป

ถามเขาแล้วออดอ้อนเขาแล้ว สุดแล้วคุณผู้ชม
บอกเขาหน่อยได้ไหมว่าเมื่อไหร่เขาจะใจอ่อนบอกผมทีว่าทำไม
ทำไมถึงทำกุ้งแก้วได้มันเด้งดึงตับอย่างนี้
แต่คุณแต้วยังไงก็ไม่บอก

เมนูต่อไปนี่เลยตระกูลเดียวกันกับกุ้งแช่น้ำปลาเมื่อสักครู่
นี่คือ แซลมอนแช่น้ำปลาค่ะ
มีน้ำชำด้วยนี่คืออะไรครับเนี่ย
เป็นน้ำปลากวนค่ะ อ๋อน้ำปลากวนคือแบบว่าราดลงมาด้วยฉ่ำๆ
น้ำที่จะไว้แช่ตัวแซลมอนนี่แหละ ใช่ค่ะ
ปลาแซลมอนนี่สดมากเลยนะ เฮ้ยจริง สดค่ะ
ริงคือแช่มาเนี่ยนะแช่น้ำปลามามันก็หอมน้ำปลาอยู่แล้ว
แล้วตัวน้ำเนี่ยที่ผมไม่เข้าใจน้ำน้ำนี่คือน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือเปล่า
หรือมันเป็นน้ำอะไรครับ ถ้วย ซีฟู้ดค่ะ
ถ้วยนี้เผ็ดนำแต่ว่ามีเปรี้ยวตามแล้วก็มีหวานด้วย

เมนูต่อไปอยากกินซีฟู้ดแล้วนี่เลยก็ต้องเป็นยำปู

ขออนุญาตนะอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นโอ้โหยำปูม้าจานละยี่สิบเก้าบาท
แต่เขาจัดมาปูม้าอย่างเงี้ย โอ้โหเป็นซีกใหญ่ๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับ
เห็นบอกว่าต้องเลือกเลือกด้วยเหรอเป็นยังไงครับ
ค่ะเราเราเลือกปูม้าที่มันเป็นตัวเมียค่ะ
ถ้าปูม้าตัวผู้อย่างนี้ค่ะมันไม่มีไข่ อ่าโอ้
มันมีไข่อยู่ข้างใน ใช่ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะลาดน้ำยำแบบนัวเลย
จะได้สมชื่อร้านมาลองนัว
ยำปูม้านี่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะอร่อยแล้วก็คือมันสด
เนื้อมันหวานกัดไปก็รู้เรื่องเลยแหละครับว่าเนื้อปูสดมันเป็นยังไง
เข้ากันดีกับน้ำยำแล้วที่สำคัญจานหนึ่งยี่สิบเก้าบาทคุณได้ปูม้าหนึ่งตัว
คุ้มขนาดนี้ จะไม่มาลองทานได้ไง
อยากจะกินอะไรดีเพราะเมนูที่นี่มีให้เลือกเยอะ
เรารวมอาหารทะเลที่ของในร้านทุกชนิดใส่ไว้ในนี้ค่ะ

มันมาจากอาเจนติน่าเหรอ?
มันมีไข่หมึกอยู่สองชนิดนะคะ
มีเปรูกับอาเจน
นี่ไข่หมึกอาเจน
โอ้โหยำรวมเวอร์นี่มันอร่อยเวอร์
น้ำยำเขากว่าจะทำได้ตั้งครึ่งปี
ไม่ใช่แค่ครึ่งวันหรือครึ่งเดือนนะ

แล้วก็ใส่ใจขนาดนี้จนทำให้ได้
รสชาติที่ลงตัวอร่อยแบบนี้นะจ๊ะ
แต่อยากจะรู้จังเลยมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่า
ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยนะฮะต้องยอมเดินทางมานะ

อย่าบอกนะติดใจแม่ค้าเหรอ

ก็คือทางเราเน้นวัตถุดิบที่สด

ของยิ่งสดอย่างนี้มันก็จะแบบคืออร่อยมากขึ้น
ครับ ใช่ค่ะแล้วก็ราคาไม่แรง อืม

ของสดอร่อยและสดจริง

มั่นใจได้กับความสดใหม่สะอาดของที่นี่
แล้วราคาอย่างที่บอก ยี่สิบเก้า บาท
เนี่ยจานทุกจานเนี่ยยี่สิบเก้ามีเพียงแค่จานนี้ที่เป็นจานใหญ่รวมทุกอย่างเนี่ยจานนี้เท่าไหร่ครับ จานนี้สองร้อยบาทค่ะ ค่ะ จานนี้สองร้อยบาท คือรวมหมดทุกอย่างมันก็จะแพงขึ้นมานิดนึง
การเดินทางมาร้านมาลองนัวถ้า
แล้วขับมุ่งหน้ามาทางถนนหมายเลขสาม
มุ่งหน้าไปยังตำบลวังแดงอำเภอท่าเรือได้เลยครับ
ช่วงตลอดกินเรามาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องบอกเลยว่าอร่อยถูกอกถูกใจ
เพราะฉะนั้นเรามอบผ้ากันเปื้อน

และประกันถึงความอร่อยในวันนี้ครับ
นี่ครับขอบคุณคุณแต้วครับ
สัปดาห์หน้าผมและรถคู่ใจของผมนะครับ

ต้องขอบอกเลยว่าร้านมาลองนัว

โอ้ย

ลองนัวซีดปากเลยค่ะคุณค่ะ
เมนูยำตำแซ่บนัวนี่